เป็นเรื่องของผู้รับเหมาที่ขาดความรับผิดชอบ
ผู้รับเหมานี้เขากำลังก่อสร้างและซ่อมแซมถนนเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะคะ
ในอำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
แต่ไม่ได้ติดป้ายเตือนเอาไว้ว่าจุดนี้มีการก่อสร้าง
ไม่ได้มีไฟส่องสว่างและทำให้ช่วงเวลากลางคืน
รถที่เขาสัญจรไปมาตกลงไป
ในจุดที่กำลังก่อสร้างได้รับความเสียหายไปสี่คันด้วยกันนะคะ
จะเห็นว่ากำลังก่อสร้างจริงมันมีสองเลนนะ
เขาก่อสร้างเลนซ้ายสุดทำให้ใช้การไม่ได้
ก็ต้องใช้ที่เลนขวาเท่านั้นและไม่มีไฟส่องสว่าง
ไม่มีป้ายเตือนรถที่เขาขับผ่านไป
ตกลงไปในถนนแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เสียหายนะคะ
จุดนี้คือบอกกันอีกครั้งนะคะ
เผื่อใครที่อยู่แถวร้อยเอ็ดหรือว่าจะผ่านแถวร้อยเอ็ดนะคะ
ตรงนี้คือสี่แยกถนนเลี่ยงเมือง
ทางไปอำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด

มีรถเกิดอุบัติเหตุตกถนนสี่คันเป็นรถเก๋งหนึ่ง
และรถกระบะอีกสามซึ่งตำรวจโรงพัก
เมืองร้อยเอ็ดก็ต้องคอยประสานขอยกรถมาเคลื่อน

สอบถามเจ้าของรถเก๋งคันเมื่อสักครู่นี้สีเทาเนี่ยนะคะ
เล่าว่าที่รถมาตกถนน
เพราะว่าการทำถนนเสร็จครึ่งเลนเอง
ถนนดังกล่าวตอนกลางคืนมืดมาก
ไม่มีการติดป้ายเตือนด้วยไม่มีไฟด้วย
อีกทั้งไม่มีการวางกรวยแนวกั้นให้ทราบ
ว่าสามารถใช้งานได้ครึ่งเลนเท่านั้น
จนทำให้เป็นสาเหตุรถมันตกลงมาที่จุดนี้ได้รับความเสียหายนะคะ
รถที่ตามมาข้างหลังอีกสามคัน
ก็ตกลงไปที่จุดนี้เหมือนกัน
ซึ่งเท่าที่ทราบถนนเส้นนี้เริ่มสร้างมาตั้งแต่เมษายนค่ะ
ตอนนี้ไม่มีวี่แววว่าจะเสร็จด้วย
แล้วก็ยังมาเกิดปัญหารถตกถนนแทบจะทุกวัน
เขาบอกว่าน่าจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะ

เพราะขนาดตัวเขาเองเป็นคนร้อยเอ็ดแท้
ผ่านไปผ่านมาจุดนี้บ่อยรู้ว่ามีการสร้างถนน
แต่สุดท้ายก็ยังมาเกิดอุบัติเหตุนะคะ

คิดเผื่อคนต่างถิ่นที่ไม่ชินเส้นทาง
แล้วตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงเลย

แล้วถ้าเกิดการแซงกันขับเร็วขึ้นมาหน่อย
อาจจะไม่ได้เป็นอุบัติเหตุเฉพาะการตกถนน
นั่นสิครับ อาจจะมีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตก็ได้ ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลองไปดูเรื่องของไฟส่องสว่างนะคะ
อาจจะช่วยให้ลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณจุดนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ